ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของการยึดรถที่เป็นของกลางในคดี
ซึ่งคนที่ทำผิดเขาติดคุกไปแล้ว
แล้วเขาก็บอกว่ารถคันนี้ที่ตำรวจยึดไว้ตรวจสอบแล้วว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
ก็เลยมาขอรถคืนปรากฏว่าอ้าวรถหายหายไปไหนก็ไม่รู้
แล้วก็มีข้อความบอกว่ารถจักรยานยนต์ของเขาถูกตำรวจยึดไว้เมื่อสองปีก่อน
คดีวางเพลิงซึ่งรถคันนี้ไม่เกี่ยวกับคดี
แต่ตำรวจยึดมาไว้ที่สพแห่งหนึ่งพร้อมกับกุญแจรถ
หลังจากนั้นเจ้าของรถถูกสารพิพากษาจำคุกสองปีหกเดือน
ช่วงระหว่างจำคุกอยู่ก็พยายามให้ญาติขอรับรถคืน
แต่ไม่สามารถรับคืนได้
สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาเจ้าของรถพ้นโทษออกมาแล้ว
ติดต่อขอรับรถคืนรถไม่อยู่แล้ว
ตำรวจบอกว่ารถถูกประมูลขายท่อตลาดไปแล้ว

เราให้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปตามหาสาวเจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ
นางสาวนกนามสมมุตินะคะอายุสามสิบสองเธอเล่าว่า
เธอถูกตำรวจสพประจันตคามจับคดีวางเพลิงบ้านสามี
อยู่ที่บ้านเธอโมโหบันดาลโทษะจุดไฟเผา
ซึ่งคดีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับรถจักรยานยนต์

แล้วเธอก็ถูกตัดสินจำคุกสองปีหกเดือน

ระหว่างจำคุกให้ญาติติดต่อขอรับรถคืนก็ไม่ได้คืน
ออกมาจากคุกสิบหกมีนาคมติดต่อขอรับรถคืน
รถก็ไม่ได้คืนพันธุ์ตำรวจโทเวียรพลสิทธิพันธ์เจ้าของคดีบอกว่า
รถคันนี้ถูกประมูลขายท่อตลาดไปแล้วเธอก็เลยบอกว่าเธอจะตามเรื่องต่อ
ตามเรื่องจนรู้ว่าตำรวจเจ้าของคดีก็ย้ายไปอยู่สพอื่นแล้วอะค่ะ
อืมเธอก็เลยร้องขอความช่วยเหลือจากทางผู้กำกับสพประจันตคาม
ช่วงแรกก็รับปากว่าจะดำเนินดำเนินการให้แต่เนี่ยห้าเดือนแล้วคุณผู้ชม
ยังไม่มีความคืบหน้าพันธุ์ตำรวจเอกพงพันธ์พลวงศรีผู้กำกับสพประจันตคาม
นะคะคือคนที่เธอติดต่อไปเธอก็บอกว่าแย่มากนะ
ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครเธอก็ตั้งใจจะทำมาหากินอะ
ออกมาจากคุกแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่รถก็หายไปด้วยรถไม่ได้คืน
บอกว่าก่อนหน้านี้ที่ไปทวงถามกับตำรวจนะคะตำรวจถามว่า
เอารถ อาซีไปแทนเวฟได้ไหม คือจะให้รถอีกคันไปแทนรถคันเดิมอะ
เธอก็งงนะเธอบอกอ้าวแล้วรถคันเดิมของเธอมันหายไปได้ยังไง
ทำไมเอารถใครมาแลกกับรถเธอแล้วรถคันนี้มันเก่าด้วย
ใช้งานก็ไม่น่าจะได้ด้วย
คุยติดต่อกันแบบว่าคือถามว่าแล้วรถหนูเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาเดี๋ยวผมจะโทรติดต่อเขาดู
ถ้าเขาไม่รับผิดชอบผมจะรับผิดชอบเอง
เขาก็บอกหนูอย่างนี้ตลอดแล้วเขาก็ไม่เคยโทรกลับมาหาหนูเลย
มีแต่หนูโทรไป หนูโทรไปอย่างเดียวแล้ว
พอล่าสุดมันเงียบหายไปแล้วหนูหนูก็โทรไปอีก
แล้วเขาก็บอกว่าผมรำคาญแบบว่าพูดทำนองว่ารำคาญ
หนูก็เลยจนหนูท้อแล้วหนูคิดว่าหนูเป็นแค่ประชาชนคนนึง
เขาเคยบอกว่ารถประมูลไปแล้วให้สองพันได้แค่นั้น
หนูบอกว่าหนูไม่เอาค่ะหนูขอรถหนูคืนเพราะหนูลำบากจริงจริง
เหมือนรถก็ยังดีๆอยู่สภาพก็ยังดีอยู่นะ ใช่
ติดคุกก็ทุกข์แล้วค่ะ ออกมาก็ยังไม่มีรถไม่มีเงิน
หนูบอกแล้วค่ะว่าหนูเดือดร้อนจริงคุณก็รอไปก่อนได้ไหม
ผมหารถอยู่ คือหนูจนปัญญาแล้วค่ะหนูถึงได้ขอร้องสื่อ
หนูท้อหนูไม่ไหวจริงจริง ทีมข่าวของเราก็เลยพาผู้เสียหายไปตามเรื่องต่อนะคะ
กับผู้กำกับสพประจันตคามท่านเดิมแล้วค่ะ
ที่ผู้เสียหายเคยทวงถามไปแล้วรอบหนึ่งอืม
ผู้กำกับก็ขอโทษนะคะแล้วก็ชี้แจงว่าเพิ่งย้ายมารับตำแหน่งที่สพประจันตคาม
หลังเกิดคดีของนางสาวนกก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยยืนยันว่าพยายามตามเรื่องให้
แต่ร้อยเวรเจ้าของคดีย้ายไปอยู่สพอื่นแล้ว
ไปอยู่จังหวัดจันทบุรีแล้วเรื่องมันเลยล่าช้า
ก็ยอมรับว่าเป็นความสะเพราของร้อยเวรเจ้าของคดีที่ทำรถหาย
มันหายไปได้ยังไงยึดอยู่ในโรงพักเนาะครับ
ก็ผู้กำกับบอกว่ายินดีจะซื้อคืนให้แต่อาจจะไม่เหมือนคันเดิมนะ
เพราะว่ารุ่นนั้นมันเก่าหลายปีแล้ว
สอบถามแล้วปรากฏว่าเขารับไว้จริงตัวร้อยเวรนะ
แต่เขาก็เลินเล่อไปไม่ได้เก็บไม่รู้รถไปไหนแล้ว
หาไม่เจอ ก็เลยถามว่าแล้วคุณจะรับผิดชอบเขายังไง
ว่าน้องเขาบอกว่าให้ซื้อรถคืนให้เขาด้วย เอ่อ
ทางตัวร้อยเวรเนี่ยเขาก็รับว่าจะจัดหารถให้
เดี๋ยวภูมิกับดูให้นะไม่ต้องให้เป็นห่วง
ภูมิกับดูแลให้อย่างดีไม่ต้องเป็นห่วง อ่า
แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเพราะรถมันเก่ามันก็ต้องหา
ใช้เวลาหาหน่อย คือตัวร้อยเวรเขาก็ไม่อยากจะจ่ายเงินเยอะ
ว่าอย่างนั้นถ้ามันใหม่เกินเขาก็กลัวเขาจะเสียเงินเยอะ
แต่ว่าถามว่าเขารับผิดชอบไหมเขารับผิดชอบอยู่มาถึงวันนี้ก็
ก็ทราบว่าเขาไปหาซื้อรถมาซึ่งก็สภาพใหม่กว่าเดิมนิดนึง
ที่เราบกพร่องนะถือว่าบกพร่อง
แล้วก็เพื่อความสบายใจเคลียร์คดีนี่ครับท่านผู้ชมครับอ่า
หลังจากพูดคุยกันเสร็จท่านภูมิกับก็เลยพา ผู้เสียหายเนี่ยไปซื้อรถจักรยานยนต์คืนให้เลยนะฮะ
ทาง ผู้ที่เขาไปตามเรื่องเขาก็ฝากขอบคุณไทยรัฐทีวีด้วย
ก็ได้รถแล้วก็ขี่กลับบ้านอย่างสบายใจ
ทีนี้มันเป็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายด้วยนะครับเพราะว่าทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
บอกว่าตามข้อกฎหมายแล้วการยึดรถของกลางเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ยึดได้

คือจะไปหายไม่ได้จะไปอยู่ดีบอกขายท่อตลาดแล้วอย่างนี้ไม่ได้
เพราะรถคันนั้นมันเป็นทรัพย์สินของเขาที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความผิดคดีนะครับ ค่ะ